สวัสดีครับ สวัสดีค่ะข่าวกีฬาช่วงเย็นนะคะ
วันนี้กับพิชชี่แล้วก็พี่สอนค่ะเราจะมาเริ่มกันที่เรื่องเราพูดกันมาทั้งสัปดาห์แล้ว
แต่ยัง ศุกร์ที่แล้วศุกร์ก่อนหน้านี้ยาวกันมามีข่าวความเคลื่อนไหวให้ติดตามทุกวันนะครับ
เชื่อว่าไม่ได้จบแค่วันนี้ เราจะพูดต่อไปอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สมความรอคอยของแฟนบอลลิเวอร์พูลนะ
โดยแฟนบอลลิเวอร์พูลถ้าเกิดว่าอยากจะถ่ายรูปฉลองแชมป์
แล้วไม่รู้จะไปฉลองแชมป์ไปถ่ายรูปสวยที่ไหน
วันนี้ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีมีสถานที่มานำเสนอ
จริงไม่ต้องไปไกลก็ได้นะสตูดิโอไทยรัฐทีวีนี่ก็มี
เมื่อตอนเช้าโดนลากไปถ่ายรูปมาแล้วรอบหนึ่ง

ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ
ในการถ่ายรูปร่วมกับโทฟี่แชมป์พรีเมอร์ลีกอังกฤษนะครับ
ก็อยู่ที่ถนนกำแพงเพชรห้านะคะ
อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสามเศษ
เจ้าของร้านนะคะก็คือคุณเอค่ะ
สุพิชชาวาดประเสริฐสุขนะคะ
เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนหุ้นส่วนใหญ่ของร้าน
เขาก็บอกว่าเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี สองพัน
เพราะว่าสามีเป็นแฟนหงแดงลิเวอร์พูล
แต่ว่าตอนมาเชียร์จริงจังคือปี สองพัน
หลังจากสร้างปฏิหารในนัดชิงชนะเลิศ

แล้วบอกด้วยว่าแต่เดิมร้านนี้ไม่ได้เป็นของตัวเอง
แต่ว่ามาซื้อกิจการต่อเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็ตกแต่งร้านให้เป็นลิเวอร์พูลอยู่แล้วที่กำแพง
ก็ไม่ได้อิงกระแสแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนที่มีเพิ่มเข้ามาหลังจากคว้าแชมป์ก็คือ
รถที่สกรีนสี่ถ้วยแชมป์อย่างที่เห็นอยู่นี้
แล้วก็มีแท่นรับรางวัลพร้อมกับถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยครับ
สาเหตุที่ตกแต่งร้านเนื่องจากได้วางแผนจะไปฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกที่อังกฤษนะครับ
แต่ว่ามีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ไม่ได้ไป
ตัดสินใจมาแต่งร้านเพื่อเป็นการฉลองกันในกลุ่ม
มันเป็นความชอบส่วนตัวก็แอบมาวาดที่กำแพงด้านใน
ไม่ได้เกี่ยวกับด้านนอกเลยคือลูกค้ามาซื้อขนมปังก็แบบซื้อด้านนอกปกติไม่
บางคนถ้าเข้ามานั่งเล่นถึงจะเห็น
มันเป็นความสุขของเราเราก็เลยอยากจัด
ก็เอ้ยทำไปเถอะไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้คิดเลยว่าแบบจะต้องการจะโหนกระแส
ว่าว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์

ไม่มีการขยี้ไม่มีการแบบว่า
เธอเชียร์ทีมนั้นทีมนี้แล้วเราจะไม่ต้อนรับ

มาคุยเล่นขำมาแบบสนุกกัน
แต่ในฐานะของแฟนบอลทีมอื่น

แชมป์ลีกสูงสุดสมัยแรกในรอบ สามสิบ ปี
แล้วก็เป็นแชมป์ที่ต้องบอกว่าแฟนลิเวอร์พูลเขารอคอยนะ
เพราะว่าติดโควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วย
กว่าจะมาได้ฉลองแชมป์กันปลามาถึงเดือนเจ็ดแล้ว
ในไทยก็ฉลองกันหลายจังหวัดแล้วนะครับ
สำหรับขบวนแห่ไม่ว่าจะเป็นที่พยาวนะครับ

มีขบวนแห่แชมป์ของแฟนบอลลิเวอร์พูล

ปั่นจักรยานแห่แชมป์ของลิเวอร์พูลด้วย
เดี๋ยวยังไงถ้ามีภาพจะเอามาฝากกันนะคะ